หลังคำตัดสินของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวาน
คนที่เกาะติดติดตามความเคลื่อนไหวสถานการณ์ทางการเมือง
มีคำถามขึ้นในใจทันทีว่า
สถานการณ์การเมืองจากนี้ไปจะไปยังไงต่อ
ความขัดแย้งเสียงเรียกร้อง จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไหม
ถ้าวัดอุณหภูมิจากการ ชุมนุมประท้วงที่ห้าแยกลาดพร้าวเมื่อคืน

ถือว่าเป็นการประท้วงที่ดุดัดดุดัน
เกิดสภาวะเติมฟืนเข้ากองไฟ
เพนกวินเนี่ย บอกว่าสอบเสร็จแล้วม็อบจะมากันมากกว่านี้
ทนายอานนท์ขู่ยกระดับชุมนุม

บอกไปถึงฝ่ายเจ้าหน้าที่ด้วยว่าให้สั่งซื้อแก๊สน้ำตาเตรียมไว้เยอะๆเลย
มุมของฝ่ายการเมืองฝ่ายค้าน
ฝ่ายค้านมองว่านี่ คำตัดสินเหล่านี้จะยิ่งเพิ่มแรงปะทุ
จะทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองรุนแรงเพิ่มขึ้นมามากกว่าปกติ
นี่เลขาประเสริฐในภาพในจอ
ความรู้สึกที่ว่าสังคมไม่มีความยุติธรรม จะกดดันลงในหัวใจประชาชนเพิ่มขึ้น

มุมของประชาชนทั่วไปคนที่เขาติดตามการเมือง
ไม่มีใครคาดเดาได้ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งจะจบลงจุดไหนยังไง
วี่แววของการประกาศถอยคนละก้าวเลิกพูดแล้วครับ
สถานการณ์มันมาไกลเกินกว่าที่จะถอยคนละก้าวแล้ว
การตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์ ที่ประธานสภาชวนหลีกภัย กำลังเดินหน้าอยู่
พยายามจะเชิญคนนั้นคนนี้ เข้ามานั่งหาทางออกร่วมกัน ก็ดูเหมือนว่าไกลเกินไปแล้ว
ไกลเกินกว่าที่จะไปจุดนั้นแล้ว
ฉะนั้นสิ่งที่จะเห็นลางๆอยู่เบื้องหน้า เห็นอย่างเดียวเห็นความขัดแย้งที่จะปะทุและรุนแรงมากขึ้น
เห็นถึงความเผชิญหน้า มองเห็นถึงความแตกหัก
ยิ่งอาการ ออกหมัดของแกนนำผู้ชุมนุมเมื่อคืนนี้แล้วเนี่ย
ฟังดูแล้วดุเดือดกว่าทุกครั้งเป็นสัญญาณว่า
ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว ไม่กลัวอะไรแล้ว
กฎหมายกี่ฉบับกี่มาตราไม่กลัวแล้ว
ดูเนื้อหาที่พาดพิงถึงใครต่อใครเมื่อคืนแล้วแปลว่า
อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด มันอยู่ในภาวะอย่างนั้น
อาการแบบนี้ครับ ที่วิเคราะห์กันว่ากลุ่มผู้ชุมนุม
เขาไม่กลัวแล้วคุกเป็นคุก
ถ้าเป็นภาษานักเลงโบราณก็คือว่าตายเป็นตาย
อะไรมันจะเกิดขึ้นอาการแบบนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อน สถานการณ์อย่างนี้
มันจะนำไปสู่การปฏิวัติรัฐประหาร
เพื่อยุติการแก้ปัญหาความขัดแย้งความแตกหักที่จะเกิดขึ้น
แต่ว่า มาถึงวันนี้ผู้นำกองทัพก็ยืนยันชัดเจนว่า

ปฏิวัติรัฐประหารทิ้งไปเลย
ให้สื่อลบคำนี้ออกไปจากหัวข่าวได้เลย

และถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้น
การปฏิวัติคราวนี้จะไม่เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
เพราะผู้ชุมนุม เขาประกาศว่าเขาจะเดินเท้าเปล่ามือเปล่ามาต่อสู้กับรถถัง
คนจะมามากมายแค่ไหนไม่รู้
ฉะนั้นสภาพที่เป็นอยู่นี่แหละครับ
คือคำถามว่าแล้วมันจะจบยังไง

ทั้งหมดนี้คือการเติม สถานการณ์ ในการแก้ปัญหาให้มันเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ
อย่าลืมว่า ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่ภาวะปกติ

ปัญหาเศรษฐกิจบอบช้ำจากปัญหาโควิด
เรากำลังจะมีมาตรการต่างๆเพื่อฟื้นสภาพเศรษฐกิจ
ให้คนได้มีกินมีอยู่ให้อยู่กันได้จากสภาพโควิด
ป่านนี้เรายังไม่รู้ว่าเศรษฐกิจมันจะดำดิ่งลงไปแค่ไหน
ไม่รู้ว่าโรงงานจะต้องปิดตัวไปอีกกี่โรง
ไม่รู้ว่าโรงแรมร้านค้าร้านอาหารบริษัทห้างร้าน จะปิดตัวไปอีกเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าคนจะถูกออกจากงานตกงานไปอีกเท่าไหร่
ตัวเลขที่เขาประเมินกันเนี่ยต้นปีหน้า จะมีคนตกงานประมาณสามล้านคน
แล้วถ้ามาเจอปัญหาสถานการณ์การบ้านการเมืองเป็นอย่างนี้เข้าไปอีก
สมรรถภาพในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจจะถดถอยลง
มันจะเป็นปัญหาซ้อนปัญหา มันจะเป็นวิกฤต
ทั้งทั้งที่ ถ้าดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้แล้วเนี่ย
ก็พอจะมีกำลังใจขึ้นมาได้เยอะครับ
นี่ท่านเห็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าเศรษฐกิจ ชี้ปีหน้าจะเป
ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงภาวะเศรษฐกิจจะฟื้นตัวเร็วขึ้น นี่เห็นไหมฮะ อีกหัวข่าวหนึ่ง ผลสำรวจนักลงทุนต่างประเทศเชื่อมั่นไทย
เดินหน้าทำธุรกิจต่อเนื่องอันนี้ก็เป็นข่าวดีๆ
ข่าวการท่องเที่ยวก็เป็นข่าวดีลุ้นไตรมาสสามปีหกสี่นักท่องเที่ยวต่างประเทศฟื้น
พาณิชย์อัดกิจกรรมดันส่งออกกระเตื้อง เห็นไหมครับ
ทั้งหมดเนี่ยเป็นข่าวดีทั้งนั้น แต่ทั้งหมดจะเป็นไปตามนี้ไม่ได้เลย
ถ้าสถานการณ์การเมืองที่กำลังเดินไปสู่ข้างหน้า เกิดภาวะวิกฤตซ้อนวิกฤตขึ้นมาอีก
ไม่มีทางเลยครับที่จะแก้ปัญหาได้และเราไม่รู้ว่า มันจะเดินไปสู่จุดไหนอย่างที่ว่า
คำถามคือ ใครควรจะทำอะไรยังไงใครควรจะถูกจะถอดสลัก
ใครควรจะชักฟืนออกจากกองไฟ ไม่ให้สภานะสถานะของการเผชิญหน้า
ที่กำลังจะเกิดขึ้นเบาลง เพื่อให้ประเทศมันเดินไปได้และแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้
ตรงนี้สำคัญครับ มีคนนักการเมืองรุ่นเก่าสื่อมวลชนรุ่นเก่าอย่างพวกผม
ก็นั่งนึกถึงไปปีห้าสามปีสองพันห้าร้อย
กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีการเลือกตั้งทั่วไป
ตอนนั้นเนี่ยพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี เป็นมาแล้วแปดปี
พอเลือกตั้งยี่สิบสี่กุมภาสามห้า บรรดาพรรคการเมืองหัวหน้าพรรคการเมืองห้าสี่ห้าพรรค
เข้าพบพลเอกเปรมบ้านพักสี่เสา

พลเอกเปรมพูดคำเดียว
สั้นว่าผมพอแล้ว
คำพูดนี้ก็ยังอยู่ในประวัติศาสตร์
หลังจากนั้นพลเอกชาติชายชุนวัน
ก็รับช่วงเป็นนายกรัฐมนตรีต่อ
ผมพอแล้วคำเดียวเนี่ย
พลเอกเปรมได้รับการชื่นชมและได้โปรดเกล้า

ต่อมาก็ได้เป็นองค์คมนตรี
และประธานองคมนตรี
คำว่าผมพอแล้วคำเดียว
คลี่คลายสถานการณ์ได้เยอะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

เราก็ต้องจับตามองปลายปีแบบนี้

ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ